กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัตวรศิรินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเสรีรวมไทยครับ ท่านประธานครับโดยเพราะต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
ที่จะต้องตรวจสอบทวงดุล
เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติประชาชน
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตามยติไม่ไว้วางใจคือ
บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
ไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถ
ปฏิบัติหน้าที่โดยมีพฤติกรรมช่อฉน
สร้างความมั่งคั่งให้พวกพ้องในภาวะที่ประชาชนดำรงชีพ
อย่างยากลำบากท่ามกลางการระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า

เศรษฐกิจไทยพังพินาศ เพราะอะไรขอภาพที่หนึ่งเลยครับ
แต่ท่านมาอยู่ในห้องนี้ไม่ทราบไปไหนไม่มาฟัง
ท่านไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจเลย
แล้วท่านมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทำไม
ที่ท่านตัดสินใจผิดพลาดแล้วใครจะกล้าทักท้วงท่าน
ท่านเป็นคนที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเสียหายย่อยยับพังพินาศมาจนทุกวันนี้
ไม่ทราบว่าท่านนายกท่านรู้ตัวหรือไม่นะครับ ตามที่เห็นในภาพ
ผู้คน อยู่กันยากลำบากท่ามกลางความยากลำบากท่านนายกท่านเห็นไหม
ท่านไม่เห็นเพราะท่านไม่อยู่ ท่านประธานครับ
จี ดี พี คนรวย ก็รวยเอารวยเอา รวยไม่สนใจใคร
จี ดี พี คนจน ก็จนลงจนลง จนไม่อายใครเหมือนกัน
ทุกคนจนเท่าเท่ากันหมด จริงหรือไม่ครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่ผ่านมาเห็นท่านนายกท่านภาคภูมิใจกับตัวเลข จี ดี พี เหลือเกิน
จี ดี พี เจ้าสัวทั้งนั้น ร้านเจ้าสัวติดแอร์เย็นฉ่ำ
อากาศไม่ระบาย ท่านว่าโควิดไม่ระบาดขายได้
ขายของหน้าร้านเจ้าสัว อากาศปลอดโปร่งถ่ายเทสะดวก
ท่านว่าโควิดระบาดขายไม่ได้ สรุปท่านนายก
คนจนเป็นภาหะนำเชื้อ ใช่หรือไม่ครับท่านนายกครับ
ถ้าใช่ผมว่าท่านใจดำนะครับ

ท่านนายกครับ ผมไม่ทราบว่าท่าน
รู้ไหมว่าท่านคือคนที่ฆ่าชีวิตประชาชน
ท่านฆ่าชีวิตประชาชนผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ท่านฆ่าชีวิตประชาชน วันที่ยี่สิบสองพฤษภา
อีกสามเดือนจะครบเจ็ดปีเต็มที่ท่านเป็นผู้ก่อหายนะ
เศรษฐกิจจุลชีพของประเทศไทย
เศรษฐกิจของคนอาชีพเล็กๆน้อยๆ
ธุรกิจของคนตัวเล็กตัวน้อยคนหาเช้ากินค่ำ
คนที่เป็นฐานรากของเศรษฐกิจประเทศนี้
ถูกท่านทำลายย่อยยับ
ด้วยมือของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ท่านฆ่าวิถีการทำมาหากินของประชาชน
วิถีที่ต้องตื่นแต่เช้า
ออกจากบ้านตากตรำทำงานหนักเพื่อเลี้ยงครอบครัว
เปลี่ยนมาเป็นวิถี แบเงินแบมือขอเงิน ทั้งครอบครัว

ทุกคนรอเงินจากท่านแบร์มือรอเงินจากท่าน
ผ่านบัตรบ้าบ้าบอทั้งหลายแหล่ของท่าน
บัตรคนจนบัตรประชารัฐโครงการแห่งรัฐ

แบมือรอเงินจากท่าน
ท่านว่าใครชนะครับ
ท่านชนะเหรอประเทศไทยชนะเหรอ

ผมว่าประเทศเราแพ้ทั้งประเทศนะครับ

ทำไมท่าน ไม่ ให้เป็นเงินสด
แล้วส่งปริศนีย์ไปให้เขาเพราะอะไร
ทำไมจะต้องผ่านบัตรต่างมากมาย

ใครจะไปตรวจสอบได้อยู่ในบัตรนั้น

ท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้า
ถามว่า ตอนนี้เดือนปีอะไรแล้ว
เดือนหน้าจะครบหนึ่งปีเต็ม
ท่านทำให้ผู้คนอดหยากการค้า
การขายเสียหายย่อยยับ ทั้งแผ่นดิน

ท่านมีกี่ชีวิตที่จะรับผิดชอบ

มีกี่ชีวิตที่ตายไปกับคำสั่ง

อยากให้ท่านนายกได้ดูภาพที่สี่นี้
แต่ว่าท่านไม่อยู่ให้พี่น้องประชาชนได้ดู

เปิดเผยข้อมูลหกเดือนแรกปีหกสาม

มีคนฆ่าตัวตายกว่า สองพันห้าร้อย คน

ท่านนายกท่านรู้สึกผิดหรือไม่

เครียดโควิดไม่ได้ออกไปไหน
โดดชั้นสิบดับ

พ่อลูกโดดเจ้าพญา

แม่ลูกสองฆ่าตัวตายเส้นโควิด

คนฆ่าตัวตายเยอะแยะไปหมด
ในหน้าหนังสือพิมพ์เต็มไปหมด

วาดรูปทั้งน้ำตา สุดสลดเศร้า
วาดภาพประยุทธ์ วาดภาพประยุทธ์ก่อนฆ่าตัวตายเพราะไม่มีเงิน ซื้อนมให้ลูก
เศร้า ผมไม่ทราบท่านนายกหัวใจท่านทำด้วยอะไร
จะว่าท่านใจดำหรือไม่ แต่ท่านใจดำ
นี่ถ้าพนะท่านใช้อำนาจอย่างมีความรับผิดชอบแล้วแล้วก็
เราก็คงไม่ต้องสูญเสียเกินความจำเป็นมากมายขณะนี้
หลายชีวิตยังคงดิ้นลนต่อสู้ต่อไปได้ ประชาชนก็ไม่เป็นหนี้เป็นสิน
มากมายขนาดนี้ท่านฆ่าชีวิตประชาชนพลเอกประยุทธ์
ท่านฆ่าชีวิตประชาชน ขอภาพที่เจ็ดครับ
ผมเรียนถามท่านนายก แม้ท่านจะไม่ได้ยิน
ไม่ทราบว่าท่านรู้จักคำคำนี้ไหม ด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่นำมาซึ่งความรับ
ผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ อำนาจมาพร้อมความรับผิดชอบคือวิถีประชาธิปไตย ซึ่งต่างจากวิถีเผด็จการที่ท่านเคยชิน
ท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแบบไร้ความรับผิดชอบผมย้ำนะครับ
แบบไร้ความผิดชอบ ท่านประกาศล็อกดาวน์ประเทศแบบไม่ไร้ความรับผิดชอบ
ในโลกประชาธิปไตยเขาไม่ทำกัน เขาไม่ทำเหมือนท่าน
ผมจะขออนุญาตท่านประธานจะยกตัวอย่างเปิดโลกกระทัดให้ท่านนายกได้เห็น
และให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้เห็นว่ามันต่างกันอย่างไรกับ
ฝีมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านประธานครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเหมือนเรา
อำนาจการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีก็เหมือนเรา
ปีนี้ญี่ปุ่นอากาศหนาวที่สุดเป็นประวัติการณ์ โควิดระบาดอย่างรวดเร็ว
ผู้ว่าราชการจังหวัดไม่สามารถรับมือได้ ต้องร้องขอให้นายกรัฐมนตรีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ผู้ว่าต้องขอไป ตรงนี้ไม่เหมือนเรา ที่จริงกฎหมายก็เหมือนกัน
เป็นอำนาจนายกก็เหมือนกันแต่ความรับผิดชอบของคนเป็นนายกไม่เหมือนกัน
ท่านประธานครับและเมื่อ นายกรัฐมนตรีสึกะ
รับคำร้องขอแล้วก็แถลงว่าผมอยากให้ท่านนายกฟังคำนี้
รัฐบาลขอเวลาพิจารณาผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และมาตรการการใช้บังคับ
พร้อมกับมาตรการเยียวยาช่วยเหลือ ผมท่านนายกท่านได้ยินหรือเปล่า
นี่ที่เรียกว่าอำนาจมาพร้อมกับความรับผิดชอบ จะล็อกดาวน์เขาจะปิดเขาจะไม่เขาค้าขาย
ต้องคิดเลยว่าปิดเขาแล้วจะช่วยเขาอย่างไรเศรษฐกิจจะเสียหายขนาดไหน
ผู้คนจะอยู่กันอย่างไรคนไม่ได้ทำการค้าการขาย
ประชาชนจะลำบากขนาดไหน แต่นี่ท่านไม่คิดถึงความเสียหาย
ปิดมันทุกอย่างปิดให้หมดปิดทั้งประเทศ มีเชื้อไม่มีเชื้อก็ปิด
เชื้อมากเชื้อน้อยก็ปิด บางจังหวัดไม่มีเชื้อเลยท่านก็ปิด
ปิดแล้ว ท่านชดใช้เขาหรือเปล่าผมถาม แบะแบะ ไม่ได้คิดมาก่อน
การออกนอกบ้านหลัง ยี่สิบนาฬิกาขอความร่วมมือให้อยู่กับบ้านหากไม่มีความจำเป็น
เช่นดิสนีแลนด์ไม่เกิน ห้าพัน คน การยกเลิก เมื่อเข้าสู่สเตจสี่
เมื่อปลดออกจาก stage สี่แล้ว สาธารณสุขรับได้ ท่านประธาน
จะเห็นได้ว่าขอบเขตของความเสียหายเนี่ยอยู่ในวงจำกัด
เพราะประกาศควบคุมเฉพาะจังหวัดที่ขอมาเท่านั้น และก็เฉพาะธุรกิจกินเดิม
ผับบาคาโลเกะถึงสองทุ่ม และก็ไม่ได้ห้ามไปทั้งประเทศ
ไม่ได้ปิดไปทุกอย่างเหมือนอย่างที่ท่านนายกทำแม้กระทั่ง
วันที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดถึงเกือบ แปดพัน คนนะครับ โรงเรียนก็ไม่ได้ปิด

ท่านนายกท่านสร้างความกลัวให้ประชาชน
ให้ประชาชนระมัดระวังได้แต่ตัวท่านต้องไม่ใช้ความกลัวนะเป็นเหตุ
ในการแก้ปัญหา ท่านแก้ปัญหาเกินเหตุ
ท่านดูประเทศร่ำรวย คนรวยก็มีชีวิตที่ถูกกว่าท่านหรือไง
ท่านประธานครับอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าการใช้อำนาจ
ซึ่งมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ประเทศร่ำรวยเขายังแก้ปัญหาอย่างระมัด
ระวังต่อภาระงบประมาณของประเทศ ถ้าทำเหมือนพลเอกประยุทธ์ทำรวยแค่ไหน
ก็มีปัญญาชดใช้หรอกครับ เวรกรรมก็จะตกอยู่ที่ประชาชนเท่านั้นเอง
ขอภาพที่เก้าครับ มาดูมาตรการโควิดของนายกรัฐมนตรีไทยบ้าง
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากประกาศมาตรการสถานการณ์ฉุกเฉิน
แล้วท่านก็ออกข้อกำหนดข้อที่หนึ่ง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้กำกับบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
อำนาจให้ไปเลยเอาไปทำ ควบคุมการเดินทางเข้าออกจังหวัด
มีอะไรปิดหมดทุกจังหวัดจะมีโควิดไม่มีโควิดก็ปิดหมด
รวมทั้งยังห้ามชุมนุมเกินห้าคนห้ามเสนอข่าวทางไม่ดี
อันนี้ เหมือนตอนนั้นยึดอำนาจท่านเคยชินกับวิธีนี้
สัปดาห์ต่อมาวันที่สองเมษายนท่านประกาศฉบับที่สองประกาศเคอร์ฟิวทั้งประเทศ
ย่อยยับทั้งประเทศครับท่านประธานการค้าการขายเสียหายย่อยยับ
คนยากคนจนหาเช้ากินข้ามปนปี้กันไปหมด เรามีผู้ติดเชื้อกี่คนกัน
ท่านถึงต้องทำกันขนาดนี้ ท่านท่านนายก
ท่านจะรับผิดชอบหรือไม่ ท่านใช้อำนาจแล้วท่านรับผิดชอบหรือไม่
พนะท่านรู้ตัวไหม ท่านประกาศเคอร์ฟิลล์เนี่ยนานเท่าไหร่
สองเดือนสิบห้าวัน สองเดือนครึ่งเต็มเต็ม
ธุรกิจการค้าการลงทุนโรงงานการผลิตย้ายฐานหนีไปหมด
ทำไมนะ ท่านประธาน ทำไมประเทศไทยต้องมีทหารชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
เพราะอะไร ทำไม ท่านไม่สงสารประชาชนเหรอ
ขอภาพที่สิบครับ ต่อมาวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ท่านก็ออกประกาศฉบับที่ห้าสั่งปิดโรงเรียนโรงเรียนกำลังเปิดเทอม
ท่านสั่งปิดไปทั้งเทอม เรื่องนี้เป็นความเสียหายต่อพัฒนาการของเด็กนะครับ
ประเมินค่าไม่ได้หรอกเสียหายมาก
คนจำนวนมากไม่มีเงินซื้อคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต มาเรียนออนไลน์
พ่อแม่ก็ลำบากท่านก็ล็อกดาวน์ประเทศเขาก็พ่อแม่ก็ต้องอยู่กับลูก
เรียนท่านประธานนะครับ ผมอยากเรียนท่านนายกให้ทราบ
ยังมีเด็กจำนวนมาก ที่ได้กินนมได้ดื่มนม
ได้ทานอาหารดีๆจากวันที่ได้ไปโรงเรียน เท่านั้นนะครับ
และในคำสั่งนี้ท่านให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจสั่งปิดผับบาร์สวนน้ำ
สนามเด็กเล่นสนุกเกอร์ตู้เกมร้านอินเทอร์เน็ตร้านตัดผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารร้านนวดร้านสปาอื่นอื่นอื่น
และอื่นๆอ่านไม่หมดแล้วฮะดูดิ แปดเก้าบรรทัดนั่นน่ะ
ถ้าตกหล่นคิดไม่ออกท่านบอกไม่เป็นไรถ้าคิดออกท่านให้อำนาจในข้อต่อไป
ให้สั่ง ปิดได้นอกเหนือจากที่ให้ไว้ข้างต้น
แปลง่ายปิดได้ตามใจชอบแล้วแต่ ผู้ว่าจะสั่งปิดอะไรก็ได้
นี่เท่ากับชีวิตประชาชนเป็นไง อยู่กับว่าได้ผู้ว่าแบบไหน
ขอภาพสิบเอ็ดนะครับ ถามพี่น้องประชาชน
แล้วอย่างนี้เศรษฐกิจไทยจะไม่ย่อยยับได้อย่างไร
ผู้ว่าแข่งกันทำผลงานเอาใจท่านนายก
ท่านนายกชอบ สั่งปิดทุกอย่างปิดหมด
เพื่อให้ผู้ติดเชื้อเหลือศูนย์ แต่แปลกท่านประธาน
แปลกตรงที่ผู้ว่าทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีใครปิด

ร้านเจ้าสัวไม่แพร่เชื้อเลยไม่อยู่ในไทม์ไลน์

ทุกจังหวัดควบคุมสูงสุดใครเข้าใครออกต้องกักตัวสิบสี่วัน
ผู้ว่าใช้อำนาจตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน
โดยไม่ต้องรับผิดชอบไม่คำนึงถึงความเสียหาย
ผลคือเศรษฐกิจประเทศย่อยยับหมด
ท่านนายก ท่านจะกู้เงินเท่าไหร่จึงจะเยียวยาจึงจะชดใช้

ผู้คนเป็นหนี้เป็นสินกันเต็มบ้านเต็มเมือง

ท่านนายกท่านบริหารราชการผิดพลาดเสียหายร้ายแรงสิทธิการทำมาหากิน
เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
ทั้งนี้ยังเป็นการจำกัดสิทธิ์ที่กระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศด้วย
ท่านไม่รู้เหรอท่านเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจท่านไม่รู้เหรอ

ท่านยังให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดไปตัดสินใจกันเอาเอง
มันจึงเกิดความเสียหายมากมายขนาดนี้

สถานการณ์ฉุกเฉินเป็นจังหวัดจังหวัดไป

เศรษฐกิจก็จะไม่เสียหายขนาดนี้แต่ทำไมท่านไม่ทำ
ทำไมไม่ทำ ขอภาพต่อไปครับ
ผมกล่าวหาท่านคงพระราชกำหนดบริหารราชการ
ในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ทหารได้รับบำเหน็จบำนาญทวีคูณ
พระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการสองสี่เก้าสี่มาตรายี่สิบสี่
ผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามที่กระทรวงกลาโหม
ตามกระทรวงกลาโหมกำหนดในระหว่างเวลาที่มีพระบรมราชองค์การ
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินให้นับเวลาราชการเป็นทวีคูณ
หมายความว่าทหาร ฉุกเฉินได้ทวีคูณได้สองเท่า
ผมเคยอภิปรายในสภานี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ส่วนวรรคสองเป็นเรื่องที่ประกาศกฎอัยการศึกให้คอรมอมีอำนาจให้ทวีคูณเหมือนกัน
วักนี้หลังท่านยึดอำนาจท่านประกาศกฎอัยการศึก
และท่านก็มีมติคอลโมให้ทวีคูณไปแล้ว
ผมก็จะถามเหมือนกัน ไม่ทราบท่านไปรบกับใคร
ถึงต้องเอางบประมาณชาติมาปูนบำเน็ตกัน
ทำไมไม่ใช้เงินท่านเอง หลังจากประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินแล้ว
ท่านนายกท่านก็แต่งตั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้า
ผู้รับผิดชอบในการแก้ไข สถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคง
ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ลงวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม และแต่งตั้งเป็นหัวหน้าศูนย์
การแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
มีอำนาจไปกำกับดูแลการปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภท

คำสั่งนายกรัฐมนตรีที่หกทับสองพันห้าร้อย
ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน
ดังนั้นเราก็จะเห็นทหารไปตั้งด่านไปทั่ว

จะได้เบี้ยเลี้ยง สี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อวันต่อคน
ได้ค่าเสี่ยงภัยอีกหนึ่งพันบาทต่อวันต่อคน
รวมละพันสี่ร้อยแปดสิบบาทคูณสามสิบวันสี่หมื่น
ช่วงแรกเห็นขยันตั้งด่านกันเรื่อย ครับท่านประธาน
แต่นี่ได้เบี้ยเลี้ยงได้ค่าเสี่ยงภัย
ยังได้ทวีคูณด้วยท่านประธานได้ด้วย
เพราะเข้าตามมาตราสี่สิบสี่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งกระทรวงกลาโหม
ให้นับเวลาราชการที่บัตรตามคำสั่งเป็นทวีคูณ
ได้แต่ทหารนะสาธารณสุขไม่ได้หรอก
รอไปก่อนงั้นเราให้กลาโหมเขาออกคำสั่ง
ท่านประธานครับ ท่านผู้บัญชาการฐานสูงสุด

หมายกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ไปตรวจเยี่ยม
งานปราบปรามอาชญากรรมเป็นงานของตำรวจ
ท่านนายก ท่านเอามายุ่ง เกี่ยวด้วยทำไมไม่ทราบ
เป็นงานตำรวจแท้ๆอ๋อเพราะอยากให้ได้ทวีคูณ
เพราะฉะนั้น ท่านนายกท่านไม่ยอมยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉิน
ก็เพราะว่า ต้องการให้ทหารได้ทวีคูณใช่หรือไม่

จังหวัดไหนมีโควิดไม่มีโควิดก็ช่างไม่เป็นไร
แต่ทุกจังหวัดมีทหารจะให้บางคนได้บางคนไม่ได้ทวีคูณ

ก็เลยแบ่งปันความสุขกันทั่วๆ ทั้งกองทัพ

ขอภาพสิบสามตามภาพ ท่านนายก
ท่านนายกไม่อยู่ท่านประธานดูแล้วกัน
เราสามารถควบคุมเชื้อได้ดีแล้ว
ประชาชนร่วมแรงร่วมใจเสียสละความสุขแบกรับ
ความทุกข์เป็นหนี้เป็นสินกันทั่วบ้านทั่วเมือง
โควิดเหลือศูนย์ ติดต่อกันนานหลายเดือนแต่ท่านก็ไม่ยอมยกเลิกฉุกเฉิน
เพราะฉุกเฉินได้บำเน็ตบำนานทวีคูณประกาศทั้งประเทศก็ได้ทั้งประเทศ
ใช่หรือไม่ท่านนายก ท่านนายกครับท่านจะฉุกเฉินไปถึงกัน
ชาวบ้านลำบากชั่วชีวิตแต่พวกท่านได้ดีชั่วข้ามคืน
วิกฤตเป็นของชาติโอกาสเป็นของท่านหรือครับ
เป็นของท่านหรือครับท่านนายกแล้วโอกาสของคนตัวเล็กตัวน้อย
มีหรือไม่ พระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่
โคโรนาสองพันสิบเก้าแผนงานสี่แสนล้านที่ขอสภาไป
ขออนุมัติสภาไปช่วย เอส เอ็ม อี ธนาคารประเทศไทย
คิดดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ให้กับธนาคารพาณิชย์
เพื่อไปปล่อยต่อ สองเปอร์เซ็นต์
ให้ธนาคารพาณิชย์กำไรฟรีฟรีสองเปอร์เซ็นต์ ฟรีฟรีสองเปอร์เซ็นต์ไม่เสี่ยงหรอกครับ
ไม่มีความเสี่ยงใครบอกมีความเสี่ยงไม่มี
ธนาคารเลือกปล่อยเฉพาะที่ลูกค้าที่ดีเท่านั้น
ลูกค้าที่ดีที่มีปัญหาอยู่ธนาคารเองก็กำลังปวดหัวอยู่
หนี้เสียก็เยอะแยะไปหมด หุ้นธนาคารหุ้นแบงก์ตกทุกวันตกทุกวัน
กำลังปวดหัว เป็นโอกาสที่ดีได้เงินซอฟต์โลนอันเนี้ย
ดอกเบี้ยต่ำแผนงานนี้มามาช่วยแก้ปัญหาหนี้เสียให้ธนาคาร
แก้หนี้เสียทางการได้ดีดีดีที่สุดประกาศปุ๊บหุ้นแบงค์หุ้นแบงค์ขึ้นปั๊บสามวันติด
หุ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วไม่ลงไม่ลงแล้ว ธุรกิจ เอส เอ็ม อี
เกือบทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรายเล็กรายย่อย ท่านช่วยเขาหรือไม่
ท่านใช้อำนาจสั่งปิดไม่ให้เขาค้าขายประกาศคือ
ฟิลธุรกิจเจ๊งกันละนาวเสียหายกันย่อยยับ
เป็นหนี้เป็นสินกันทั้งบ้านทั้งเมืองแดงทั้งแผ่นดิน
ตัวเลขแดงทั้งแผ่นดินขาดทุนทั้งแผ่นดินจนทั้งแผ่นดิน
เพราะท่านผลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านบริหารราชการผิดพลาด

โครงการสี่แสนล้าน ตามที่ท่านประธานได้เห็นนะครับ
ที่สภาอนุมัติไปใครได้ประโยชน์บ้าง
จากภาคผู้ประกอบการรายใหญ่และรายกลางอยู่ข้างบนนิดเดียวนั่น
ที่อยู่บนยอดปีระมิดท่านจะเห็นว่ามีจำนวนน้อย
แต่ได้รับการจัดสรรที่มากที่สุด
ส่วนรายเล็กรายย่อยข้างล่าง มีทั้งหมดสามล้าน
กับสองรายเป็นเงิน สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบสี่ บาท
จาก สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาท
จากวงเงินสี่แสนล้านที่ขอสภาไปนะครับ
ตามรายงานความคืบหน้าของของธนาคารแห่งประเทศไทย
ท่านปล่อยรายใหญ่ไปเก้าหมื่น
ปล่อยรายเล็กไปสามหมื่น

พาณิชย์กำไรฟรีฟรีสองเปอร์เซ็นต์ และยังค้ำประกันบางส่วนให้ด้วย
ถ้าหากปล่อยไปแล้วเกิดหนี้เสียผมถามท่านนายกเลยนะครับ
ท่านเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เมื่อท่านจะประกันให้เสียแล้ว
ทำไมท่านไม่ธนาคารรัฐปล่อยเองเพราะอะไร
จะได้ช่วยผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งของท่าน
คำสั่งที่สะเพร่าของท่าน ช่วยเหลือรายย่อยเขาโดยไม่มีดอกเบี้ยไม่ต้องเอื้อ
ประโยชน์ให้ธนาคารพาณิชย์มากินหัวคิวสองเปอร์เซ็น
ทำเหมือนประเทศญี่ปุ่นเขาทำเขาให้ช่วยดอกเขาช่วยเหลือ
ด้วยการปลอดดอกเบี้ยสามปี

กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่บริหารงานผิดพลาดไร้ความสามารถไร้ภูมิปัญญาขอภาพที่สิบห้านะครับขณะนี้
มีการระบาดของโรคโควิดรอบที่สองครั้งนี้ระบาด มากกว่าครั้งที่แล้วตามภาพ ซ้ายมือขึ้นเล็กๆนะครับ
เป็นการระบาดของครั้งที่แล้ว ท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งประเทศ
ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ แต่ขวามือที่สูงเลี้ยวเป็นครั้งนี้
ท่านไม่ได้ล็อกดาวน์ทั้งประเทศท่านไม่ได้ประกาศฉุกเฉินทั้งประเทศ
ท่านไม่ทำเหมือนเดิมแล้วเพราะท่านฉลาดขึ้น
แต่จำนวนผู้ติดเชื้อก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด
ครั้งนี้ท่านนายกไม่ทำเหมือนครั้งที่แล้วนั่นท่านเท่ากับว่า
ท่านยอมรับแล้วว่าท่านทำมาผิดครั้งที่แล้วใช่หรือไม่
ต้องใช้รัฐไม่มีเงินเยียวยาทำถ้าทำอย่างนั้นอีกไม่มี
ประเทศเรา รัฐบาลไม่ได้ร่ำรวย เอาเงินมาแจกแจกกันเนี่ยกู้มาทั้งนั้น
กู้กับใครกู้กับประชาชน รัฐบาลขายพันธบัตร
ประชาชนห้างร้านทำธุรกิจมีเงินก็ไปซื้อพันธบัตร
รัฐบาลมาเก็บไว้ ที่มีเงินก็เพราะว่าทำงาน
ทำการผลิตเกิดผลิตผล แต่รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ทำงาน
สองวันครึ่งหยุดหนึ่งวัน ประกาศวันหยุดราชการ
ตลอดเยอะแยะไปหมดอยากหัวเราะ สงสัยท่านนายกจะเข้าใจผิด
ประเทศจะร่ำรวยได้ด้วยการหยุดไปใช้เงินกันเยอะ
อะๆตลกจริงนี่ท่านคิดแบบท่านเป็นเจ้าสัว
รัฐยังต้องกู้เงินมาเยียวยาแทนที่ท่านจะส่งเสริมให้ประชาชนประหยัด
จะได้เยียวยาน้อยลง แต่ท่านกลับส่งเสริม
ให้ประชาชนใช้จ่ายเยอะๆเยอะๆไปซื้อของเจ้าสัวเยอะๆเยอะ
ผมแปลกใจทำไมท่านมีความคิดเหมือนเจ้าสัวเข้าไปทุกวัน
แปลกจริง ขอภาพสิบหกนะฮะ
รัฐบาลเคราะห์วันหยุดเคราะห์วันหยุดราชการยี่สิบสี่วันเฮ้ดีใจจัง
เฮ้ดีใจจัง ชาวบ้านใครๆก็อยากเป็นข้าราชการ
หยุดราชการยี่สิบสี่วันลาได้สิบวันเป็นสามสิบสี่วัน
เสาร์อาทิตย์หยุดอีกหนึ่งร้อยสี่วันรวมเป็นสามร้อย รวมเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแปดวัน
หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันทำงาน สองจุดหก วันหยุดหนึ่งวัน
เฮ้ดีใจข้าราชการประเทศไทยดีที่สุด
ชาวบ้านหลังขดหลังแข็งทำงานอาทิตย์ละเจ็ดวันจ่ายภาษีเป็นเงินเดือนข้าราชการรู้ไหม
แล้วชาวบ้านล่ะ วันหยุดยาวคนจำนวนมากขาดรายได้ไม่ได้ทำงาน
ลูกจ้างรายวันหาเช้ากินค่ำพ่อค้าแม่ขายหยุดงานเท่ากับไม่มีเงิน
ภาคเอกชนภาคการผลิตภาคการขนส่งต้องหยุดชะงักไปหมด
จะเดินเครื่องก็ต้องจ่ายโอทีต้นทุนก็เพิ่ม
ยิ่งทุกวันนี้ธุรกิจก็ปิดกันทุกวัน ยิ่งหยุดเยอะก็ยิ่งเจ๊งเร็วขึ้น
งานน้อยผลิตน้อยแต่เงินเดือนต้องจ่ายเท่าเดิมเต็มจำนวน
ท่านหัวหน้าทีมเศรษฐกิจท่านไม่ทราบเลย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิกฤตต้มยำกุ้งก็เกิดปัญหากับระบบเศรษฐกิจคล้ายๆอย่างนี้
คนตกงานมากมายคนฆ่าตัวตายเยอะแยะไปหมด
อยากให้ดูคณะรัฐมนตรีขณะนั้นท่านทำยังไง
กรณีวันหยุดชดเชยโดยที่ธนาคารแห่งประเทศไทย

เดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังนะครับ ไม่ฮะมีตกลงกับ
มีตกลงไว้แล้วฮะขอนิดหน่อย

คณะรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้ลดวันหยุดชดเชยลง
ผมสรุปเลยได้ลดวันหยุดชดเชยลงเพื่อไม่ให้จุดหยุดชดเชยมากขึ้น
ขอภาพสิบแปดเลยครับ มีข้าราชการจำนวนหนึ่งใช้สิทธิการลาก่อนหลังวันหยุดราชการ
เพื่อให้มีวันหยุดต่อเนื่องอันนี้ไม่ได้เขาบอกไม่ได้เลย
ในปีนั้นบอกไม่ได้ ลงชื่อ นายวิษณุวงศ์สุวรรณ
แนวคิดอย่างนี้ท่านคิดเป็นไหมคิดหาเงินหายังไงเราไม่มีเงิน
หรือคิดเป็นแต่ว่าจะใช้เงินใช้ยังไงไม่มีเราก็ไปกู้
พรรคฝ่ายค้านด้วยกันผมกราบเรียนท่านประธานที่เคารพทั้งหมดนี้
ผมกล่าวหาผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีฆ่าชีวิตประชาชน
ประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยไม่คำนึงถึงความเป็นอยู่ของประชาชน
เศรษฐกิจเสียหายยับเยินประชาชนเป็นหนี้เป็นสินกันทั่วบ้านทั่วเมือง
วิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาโควิด
ออกคำสั่งคุกคามสิทธิการทำมาหากินอันเป็นสิทธิพื้นฐานที่รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ
ไม่มีความรับผิดชอบต่อการกระทำนิ่งเฉยปล่อยให้เป็นภาระ ประชาชน
ทั้งที่เกิดจากความผิดพลาดของตน
คงพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้พักพวกลูกน้อง ได้รับบำเหน็จบำนานทวีคูณ
สั่งปิดธุรกิจกำหนดวันหยุดราชการไร้วิสัยทัศน์เสียหายต่อระบบเศรษฐกิจและ ราชการ
ด้วยเหตุผลทั้งหมดข้างต้นผมจึงไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้จากการบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
ปฏิบัติหน้าที่โดยมีพฤติกรรมช่อฉนสร้างความมั่งคั่งให้พวกพ้อง
ไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพกับพระคุณท่านประธาน
ขอบพระคุณท่านนายกที่ไม่ได้อยู่ฟังนะครับ ขอบพระคุณครับ
ทางวิป ฝ่ายค้าน ดูแลกันเองด้วยนะครับ